ไปกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มต้นจากนักชกในมุมน้ำเงินกันเลย
คนนี้นะครับมาจากอำเภอเชียงขวัญจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบห้า ไฟต์ชนะ ห้าสิบหก ไฟต์เสมอ สอง ไฟต์และแพ้ สิบเจ็ด ไฟต์ครับ
และเขามีรายการ๕๖วิน๗๗และ๒ดรอ
มาดูในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ

คีรีนะฮะจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองนะครับ
ชกมาแล้ว แปดสิบเจ็ด ไฟต์ชนะ หกสิบสาม ไฟต์
เสมอ หนึ่ง ไฟต์และแพ้ ยี่สิบสาม ไฟต์ครับ Fighting of the red corner from นครศรีธรร
ไม่ใช่สัตลาท์

คุณพลน้อยเจ๊ปูบางกะปิครับแชมป์ครับ

แหละครับทางด้านขุนพลน้อยนี่มีดีกีเป็นแชมเปี้ยนด้วยนะครับ
วันนี้เขามาเจอกับเสือฝ้ายสอศักดิ์สิทธิ์ครับ
นายวรวุฒิอาทิตย์ตั้งครับ
จากอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดวัย ยี่สิบเจ็ด ปี
ในรายการมวยไทยไฟเตอร์ของเรานี่เองครับ
จากค่ายมวยสอศักดิ์สิทธิ์

นี่คือน้องชายแท้ของคนไม่ยอมคนครับ

แล้วก็เด่นวัดโทสอสมหมายครับ

นายรอกีดอิสลามจากพรมคีรีครับ
นครศรีธรรมราชวัย ยี่สิบสี่ ปี

แพ้หนึ่งชนะสองครับ
จากค่ายมวยสอสมหมายครับ
วันนี้นั้นพี่ชายคนโตแล้วครับ
เด่นวัฒโธสสมหมาย

เพราะว่าเมื่อวานชกอยู่ที่ภาคใต้
ไปชนะคะแนนเมืองไทยครับ

ต้องบอกว่ายังรักษามาตรฐานจอมดีเดือดได้ดีครับ

และขุนพลน้อยนี่ก็ประเภทเดียวกับพี่ชายครับ

และขึ้นไปถอดมงคลให้กับน้องชาย
และคนที่ถอดมงคลให้กับเสือฝ้ายนั้นคือ
อดีตแชมป์มวยรอบนะครับ
เจ้าของสีเสื้อสอศักดิ์สิทธิ์คนนี้แหละครับ
นี่อดีตแชมป์ มวยรอบ
ต้องบอกว่าเกือบสามสิบปีแล้วนะครับ

ขุนพลน้อยนี่ก็ไม่ธรรมดาครับจอมดีเดือดเลยครับ
จอมดีเดือดจอตู้อีกคนครับ

ปัจจุบันนี้เด่นวัดโทนั้นต้องบอกว่า
เป็นมือขวาของโปรโมเตอร์สมหมายสกุลเมตตาก็ว่าได้ครับ
เป็นคนที่โปรโมเตอร์สมหมายสกุลเมตตานั้นไว้วางใจที่สุดเลยครับ
ซ้ายกับขวาครับจังหวะฝีมือกับมวยบู๊ครับ ขุนพลน้อยนั้นการันตีได้เลยครับต่อยทุกครั้งนี่คว้ารางวัลซุปเปอร์ทุกครั้งนะครับ

เข้าเลยครับคู่นี้ ใกล้เคียงกันครับคู่นี้ ซ้ายกับขวาอีกแล้วครับ โอ้โหลูกล่อลูกชนมีครับทิ้งด้วยกับมันซ้ายทันทีครับขุนพลน้อย ขุนพลน้อยนั้นประเภทนึกอะไรก็ออกอย่างนั้นแหละครับ

ในขณะที่เสือไฟนั้นหลักเหลี่ยมจับจังหวะคู่ต่อสู้ได้ดี

เอาชนะน็อกเอ็กตาซ่า

ต้องบอกว่าเอ็กต้าซ่านั้นก็ได้รับการสนับสนุน

ขุนพลน้อยนั้นประเภทถอยหลังหกล้มนะครับโอ้ยทิ้งด้วยหมัดซ้าย
โดนเต็มเต็มใบหน้าของเสือไฟล์เหมือนกัน
โอ้โหเสียบด้วยเข่าแล้วเติมด้วยแข้งครับ
ไม่หนีครับสะกดคำว่าถอยไม่เป็นอยู่แล้วครับตระกูลนี้ครับ
ตระกูลอิสลามนี่ต้องยอมรับเลยครับโอ้ยนี่ครับศอกซ้าย
ออกลูกออกหลานมานี่ต้องต้องเลี้ยงครับ ต้องจองเลยแหละครับ

ใครที่จะใช้สีเสื้อนี้ได้นี่ต้องบอกว่าต้องการันตีในเรื่องหัวจิตหัวใจ
นะครับ น้อยไม่สนครับดูครับ

ครับ เวลามานี่มาเป็นชุดแล้วครับทางฝั่งของขุนพลน้อย ค่ายขุน
ยับโอ้ยิงหมัดขวาวืดคุณพลน้อยสวนด้วยศอกซ้าย
ดูครับแล้วตีด้วยขวาครับ เอาเหลี่ยม
ส่งครับ เสือฝ้ายปักหลักเจอโอ้โหดักเสียบขวาครับ โอ้โห
จะสวนด้วยศอกล็อกในตี
เบียดมาวางแข้งซ้ายแต่ยังเก็บอาวุธคู่ต่อสู้ได้ดีครับเสือฝ้ายขยับมาพยายามจะโต้ด้วยขวาแต่ยังวืด เอาครับฟันด้วยศอกซ้ายเติมด้วยแข้ง แม่ซ้ายอย่างเดียวครับขุนพลน้อย พยายามจะอาศัยลูกขยันแล้วครับ ขยับเข้ามาวางแข้งซ้า

ของไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ในวันนี้

นี่คือน้องชายครับของเสกสรรอขวัญเมือง

มีดีกันคนละอย่างเลยครับยกแรกนั้น

มวยจังหวะฝีมือครับทางด้านเสือฝ้าย

บทเบียดกันเป็นอย่างไร

ศักดิ์สิทธิ์เมืองสุรินทร์นั้นขึ้นไปเป็นพี่เลี้ยงด้วยตัวเองเลยครับ
ยกที่สองครับ เอาละครับ

รายการ โอ้โหเอาละครับ
ทักทายด้วยหมัด มีศอกซ้าย

จะสวนด้วยหมัด
กลัวอยู่แล้วครับ นักลงทุนครับ
ขุนพลน้อย จังหวะฝีมือนี่เป็น

ลูกขยัน โอ้ยเจอ

พลน้อยเข้าไป

คุณพ่อน้อย โอ้โหดูแก

ตรงซ้ายตรงดอกที่สอง

ศอกซ้ายเสือไฟเอ้าพยายามจะ

โอ้โห ขุนพลน้อยอ่า โอ้เจอเขี่ยขา
ครับ มาครับ

ปลดน้อย อ้าวตอนนี้ครับ

ดูครับความขยันของแกครับขุนพลน้อย
ต่อยทุกครั้งนี่ต้องบอกว่าได้ใจคนดูทั่วประเทศแล้วครับขุนพลน้อย

โยนเข่าซ้ายใส่เจอแข้งซ้ายสวน

เอาครับพยายามจะฟันด้วยศอกโอ้โหเลือดครับฉโลมหน้าครับ

ขุนพลน้อยนั้นต้องบอกว่าไม่ธรรมดาแล้วครับ
เสือไฟวางแข้ง
ยายามจะสวนด้วยศอกแล้วใช้เหลี่ยมวางแข้งซ้ายสวย
โอ้ยมาครับเข็นเข้าเชือก

ริง กรรมการเบรกเกมก่อนครับ

โอ้แผลไม่เยอะครับแต่เลือดนั้นออกเยอะ

ทางด้านเสือไฟนี่เน้นลูกขยันครับ
ขยับเข้ามาพยายามจะวางแข้งซ้ายครับ

นี่ครับกดลงมาแล้วเสียบด้วยเขาซ้าย
มาเลยครับเร่งเครื่องมาอีกครับ

แล้วใช้เหลี่ยมตัวช่วยแล้วเสียบด้วยเขาซ้าย

สับล่างสับไปอีกที
โอ้ขยันจริงครับขุนพลน้อย

ล็อกในเสือไฟเสียบด้วยซ้ายเสียบด้วยซ้าย

ยับทิ้งด้วยหมัดซ้ายเลยครับขุนพลน้อย

แล้วตีด้วยขวาครับ

ไม่มีใครหนีใครเลยครับหมดยกที่สองครับ
โอ้โหดูครับภาพช้าๆมีครับ
หมัดซ้ายพยายามจะทิ้งด้วยหมัดซ้ายทั้งไหล่เลยครับขุนพลน้อย
สปีดการออกอาวุธของแกนั้นทำได้ดีเหลือเกินครับ
ในขณะที่เสือไฟนั้นอาศัยลูกเนื้อเนื้อเน้นๆครับ

เล่นงานจนทางด้านเสือไฟล์นี่แตกเลยครับบริเวณ
หัวคิ้วทางด้านขวาครับดูกระปักด้วยศอก
ส่วนด้านเสือฝ้ายพยายามจะเน้นลูกชัดเจนครับ
โอ้โห แลกกันไม่มีใครยอมใครเลยครับ สาม
นาทีที่เหลืออะไรจะเกิดขึ้นติดตามชมได้เลยครับ
ต้องบอกว่าคนที่จะชกกับขุนพลน้อยสภาพร่างกายมาต้องเกินร้อยครับ

หวะเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งซ้าย

แข้งขวาเจอหมัดซ้ายล็อกใน
ชิงออกก่อนครับทางด้านเสือฝ้าย
สมชายพยายามจะเบียดเข้าไปขุนพลน้อย
แข้งซ้ายเสือไฟเสียบด้วยเขาซ้ายขุนพล
น้อยวางซ้ายโต้วางซ้ายโอ้เจ
เขาซ้ายสวน นี่ครับตีด้วยขวาเติมครับ
อีกดอกครับจังหวะวงใน มาแล้วครับ
พลน้อยปักหลักวางด้วยแข้ง
เติมเข้าไป โอ้ เบียดเข้ามาขุนพล
วางซ้ายแล้วเจอเข่าซ้ายเสียบเจอ

ตกเวทีเลยครับดูครับสู้กันสนุกจริงๆ
ซัดกันอย่างดุ
ครับ เสือไฟเบียดเข้ามา

ขวาก็ได้ครับขุนพลน้อย

พลน้อย พยายามจะค้ำไว้
ต้องบอกว่าคนที่จะโชคกับคุณพลน้อยสภาพร่างกายมาต้องเกินร้อยครับ
เชือกแล้วตี เสือไฟเสียบด้วยเข่าซ้าย

ทันควันเลยครับต้องบอกว่าทันเกมครับ
ทางด้านเสือฝ้าย ฝ้ายเบียดเข้ามา โอ้เจอ

ขวา พยายามจะเบียด

สนุกจริงๆครับคู่เอกนำรายการ มาเลยครับ

สมศักดิ์ศรีเลยครับ ขยับมาเบียดครับ

ขวาคืนครับซ้ายยาว โอ้ย
ดูครับจังหวะวางแข้งซ้าย

เจอเหลี่ยม ไม่ล้มครับไม่ลง
พลน้อย เบียดแลกกัน
นุกจริงครับเสือไฟพยายามจะเบียด

เสียบเสียบเลยครับ

ด้านขุนพลน้อย โอ้โหมันจริง
ริงครับ
น้อยเบียดเข้าไปเสือไฟก็ไม่

ใครหนีใครซ้ายขยับมามีศอกเติม

พยายามจะไล่แขนสู้ครับ
เสือฝ้าย แล้วดูครับไม่ถอยเลยครับกับมันซ้าย
พยายามจะเบียดเข้ามาพยายามวางซ้าย
ยังมืดครับเสือไฟเบียดแล้วเสียบด้วยเขาขวา

โอ้โห ลูกถี่ลูกขยันจริงครับขุนพลน้อย
โอ้แกออกอาวุธได้ตลอดครับ

โอ้แลกกันเก้านาทีสามยกเต็มเลยครับ
โอ้ครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับสำหรับคู่เอกนำรายการเราในสัปดาห์นี้ครับ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์เสิร์ฟความมันแบบนี้เป็นประจำครับ
ดูครับจังหวะวางแข้งซ้ายแล้วเสียบโอ้ยเอาคืนครับ
วางด้วยแข้งครับและนี่ครับเติมตลอดครับ

แล้วนี่ครับเข็นเข้าเชือก เข็นเข้าเชือกแล้วเด้งเลยครับแต่เสือฝ้ายเอาคืนด้วยเสียบซ้ายแล้ววางแข้ง
วาสวยครับ โอ้ฟัดกันเกือบตกเวทีเลยครับ
วางด้วยแข้งซ้ายเก็บได้ครับแล้วพยายามจะเข้าในครับ
เสียบตีด้วยซ้ายครับบิดมาเสียบซ้ายคืนนะครับทางด้านเสือฝ้าย

สมแล้วนะครับที่เป็นคู่เอกของเราในวันนี้นะฮะ
เราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือไม่
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน

เสือไฟสอศักดิ์สิทธิ์
โอ้โห คุณผู้ชมครับ มันสะใจจริงๆครับคู่นี้นะครับ

ความมันยังรอท่านผู้ชมอยู่ที่นี่

ไทยรัฐ มวยไทยไฟ
โอ้